มาดูกันที่เรื่องของการปราบรามยาเสพติดกันก่อนเลย
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะรวมทั้งเจ้าหน้าที่ปปศ.
ส่วนที่กำลังกันกับทหารและตำรวจ
ตรวจค้นค่ะชุมชนสุเหล่าบ้านดอนซึ่งอยู่ริมคลองแสนแสบนะคะ
ภายใต้ปฏิบัติการที่ชื่อว่าหมู่บ้านปลอดภัยค่ะ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดเจ้าหน้าที่สำนักงาน
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามยาเสพติด
หรือปปศทหารและตำรวจนครบานทองหล่อ
นำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านต้องสงสัย
ภายในชุมชนสุเหล่าบ้านดอนริมคลองแสนแสบ
ซอยสุขุมวิทย์สี่สิบเก้าเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร
โดยบ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในบ้านเป้าหมาย สิบสาม หลัง
ที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ
และจากการตรวจค้นนะคะเป็นไปตามมาตรการป้องกันและปราบราม
รวมถึงการกดดันขบวนการค้ายาเสพติด
ให้ลดละเลิกพฤติกรรมค้ายา
พร้อมทั้งติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ
ในคดียาเสพติดที่ค้างเก่าด้วยค่ะ
ซึ่งการตรวจค้นใช้เวลา สามสิบ นาที
ก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดได้หนึ่งราย

ยึดรถจักรยานยนต์ไว้ตรวจสอบ สาม คัน

ยาไอซ์กัญชาใบกระท่อมชนิดผงและใบยาเสพติดอื่นนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาและของกลางทั้งหมด
กลับไปสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด

และสืบสวนขยายผลไปยังขบวนการที่เหลือค่ะ
สำหรับการลงพื้นที่ปฏิบัติการครั้งนี้
ภายใต้ชื่อว่าหน้าบ้านปลอดภัย
ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่แพร่ระบาด
ใน สามสิบห้า หมู่บ้าน ยี่สิบเก้า ตำบล

เป้าหมายบุคคล เจ็ดสิบสอง เป้าหมาย
โดยปฏิบัติการแล้ว สิบสอง เป้าหมายนะคะ
ผลการปฏิบัติจับกลุ่มผู้ต้องหา แปด คน ผู้เสพ สาม คน
ของกลางยาบ้า สามหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบแปด เมตร

น้ำต้มใบกระท่อม สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี

ฝิ่น สอง ถุง เคตามีน สิบเอ็ด ขวด
อาวุธปืนสามกระบอกและกระสุนสี่กล่องรวม
ทั้งทรัพย์สินอื่นอีกจำนวนหนึ่งค่ะ